คุณผู้ชมคะเราก็นึกว่าเวลาใครถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งได้เงินมาเยอะๆแล้วเนี่ยนะชีวิตเขาหลังจากนั้นจะมีความสุขอะ มีเงินใช้จ่ายสบายครอบครัวมีความสุขแต่ครอบครัวนี้เขาบอกว่าขอไม่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งขอไม่เอาเงินเถอะอยากได้ภรรยากลับคืนมาคือเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งนะคะที่ตัวสามีออกมาเปิดเผยก่อนเขาอยู่ที่ครับ

ทางฝั่งภรรยาด้วยตัวสามีที่ออกมาให้ข้อมูลก่อนก็คือนายพิทักษ์ไขแดงค่ะตัวภรรยาคือนางสมศรีสามารถกุลเป็นแม่ค้าขายกล้วยทอดขายลูกชิ้นทอดอยู่หน้าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรที่อุดรธานีนะคะ คุณจิรายุทธบุญชูนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับตัวสามีค่ะตัวสามีบอกว่าหลังจากภรรยาถูกลอตเตอรี่สิบสองล้านบาทงวดสิบหกสิงหาคมปีที่แล้ว

คุยกับผู้ชายอายุยี่สิบสามอะ พอจับได้ก็พยายามเคลียร์ตัวสามีบอกว่าผมพร้อมให้อภัยแต่ขอให้ภรรยาเลิกคุยกับผู้ชายคนนี้ แต่ภรรยาตอบกลับมาว่าก็ไม่รับประกันนะ ว่าจะเลิกคุยได้ไหมนี่ ความสัมพันธ์ก็เลยแย่ลงไปเรื่อยๆ อยู่ครับ อืมมาวันหนึ่งค่ะภรรยาขอเลิกเลยค่ะเสนอเงินให้แสนหนึ่ง ตัวสามีบอกว่าไม่เอาไม่ยอมไม่เลิกได้ไหมภรรยาก็ยืนยันคำเดิมว่า
จะเลิกให้สองแสนเลยก็แล้วกันคือจ้างเลิกจ้างหย่าตัวสามีบอกว่าเจ็บปวดมากแล้วก็ตัดเพาะเลยว่าทำไมอ่ะทำไมถึงทำกับเขาเหมือนกับเขาไม่มีความรู้สึกทำไมไม่นึกถึงตอนที่อยู่กินกันมา๓๐ปีถ้าให้แลกนะระหว่างถูกลอตเตอรี่รางวัลที่๑๒ล้านบาทกับได้ภรรยาคนเดิมกลับมาเนี่ยเขาเลือกภรรยานะเขาไม่เลือกง
ปีนี่มันไม่มีความหมายสำหรับตัวมันเลยจี
แต่เรื่องแบบนี้ก็ต้องฟังความทั้งสองฝ่ายเนาะ
คือถ้าฟังฝั่งสามีเนี่ยก็ประมาณว่าโอ้โห
ถูกหวยมาสิบสองล้านสามสิบปีไม่มีความหมาย
จะมาจ้างผมหย่าสองแสนเพราะมีคนใหม่

ระวังนะคู่อื่นที่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเนี่ยระวังอาจจะเป็นแบบนี้นะ
แต่ภรรยาเขาปฏิเสธนะคะ

ที่อดีตสามีมากล่าวหาว่าเธอมีกิ๊กเป็นนุ่มรุ่นลูกเนี่ยค่ะเธอบอกว่าไม่จริงค่ะ
เพราะว่าผู้ชายที่สามีเห็นว่าวีดีโอคอลมาหาเป็นรุ่นน้องที่รู้จักกัน
ขายของอยู่แผงใกล้ใกล้กัน รุ่นน้องคนนี้โทรศัพท์มาปรึกษา
เรื่องของการขายของตามภาษาพ่อค้าแม่ค้าตามปกติเท่านั้น ครับ
เรื่องที่สามีมาอ้างว่าเธอจ้างเลิกด้วยเงินสองแสนบาทก็ไม่จริง
สาเหตุที่เลิกเป็นเพราะปัญหาส่วนตัวที่สะสมมานานจนอยู่ด้วยกันไม่ไหว
ก็เลยต้องเลิกรากันไปและเงินสองแสนที่บอกว่าเป็นการจ้างเลิกเนี่ยนะ
มันไม่ได้เป็นการจ้างเลิกแต่อยากให้อดีตสามีเก็บเงินเอาไว้ใช้
ก่อนหน้านี้เธอก็ให้เงินไปแล้วตั้งล้านหนึ่ง ให้ไปแล้วล้านหนึ่ง อ๋อให้ไปแล้วนะ
ไม่ใช่มาให้สองแสนจ้างหย่าจ้างเลิกเนี่ยมันไม่จริงตัวภรรยาบอกแบบนี้นะคะ
ว่าเงินที่ได้มาตอนนี้ เหลืออยู่ไม่ถึงหนึ่งล้านบาทแล้ว
จากสิบสองล้านเนี่ยเหรอ ถูกค่ะเพราะว่าหลังจากถูกรางวัลที่หนึ่ง
เวลารับเงินรางวัลมาต้องหักภาษีหน้าที่จ่าย
ไม่ได้ได้มาสิบสองล้านบาทเต็มเต็มที่ได้มาจริงจริงก็คือ
สิบเอ็ดล้านเก้าแสนสี่หมื่นบาท ถูกต้องอ๋อต้องต้องเสียภาษีที่จ่ายด้วย
เนี่ยผมเลยไม่อยากถูกรางวัลที่หนึ่ง ใช่ใช่ ไม่อยากเสียภาษีนะที่จ่ายใช่ไหม
ฉันยอม ยอมจ่ายภาษีอยากถูกบ้าง ตัวภรรยาบอกว่าเงินจำนวนนี้ค่ะ
ไปซื้อที่นาเอาไว้ทำกินห้าแสนบาทอ่าให้พ่อห้าแสนบาทครับ
หนี้ห้าแสนบาท ให้ญาติพี่น้องทั้งฝั่งเธอและฝั่งอดีตสามี
รวมแล้วสองล้านห้าแสนบาท ต่อเติมบ้านใหม่หนึ่งล้านห้าแสนบาท ครับ
ให้ลูกชายคนเล็กหนึ่งล้านแปดแสนบาท ลูกชายคนโตหนึ่งล้านห้าแสนบาท
อืมให้สามีหนึ่งล้านสองแสนบาทซื้อทองให้สามีครับ
น้ำหนักสามบาทราคาเจ็ดหมื่นบาท จ่ายค่ารถให้อดีตสามีด้วย อ่า
หนึ่งแสนบาท สรุปแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เหลือเงินแค่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นบาท
ครับ ก่อนที่เธอจะถูกลอตเตอรี่ก็ไปบนบานเอาไว้ด้วย
ว่าถ้าถูกจริงจะแบ่งเงินไปทำบุญก็เลยต้องเอาเงินไปทำบุญอีก
ตอนนี้เธอบอกว่าเอาจริงแล้วเนี่ยนะมาดูบัญชีได้เลย
เหลือเงินอยู่ไม่ถึงหนึ่งล้านบาท และเงินก้อนที่เธอจะเก็บไว้ดูแลแม่ของเธอที่ป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์ที่ป่วยติดเตียงอยู่เนี่ย อืม
รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในบ้านเนี่ยเหลือติดบัญชีจริงๆไม่ถึงล้านแล้ว ครับ
คือวันนั้นเขาเห็นคุยวีดีโอคอร์ใช่ไหมคะคือเราคุยกันแบบเพื่อนธรรมดาไม่เคยบอกรักไม่เคยร่วมหลับนอน
เขาเห็นแค่นี้แล้วเขาก็ตีความหมายไปเลยค่ะผู้ชายคนนี้เขาเห็นใครเขาจะหยอกล้อเล่น ทุกคนที่อยู่ทกศที่อยู่ธนาคาร
แต่เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็หยอกล้อเล่นด้วยค่ะอันนี้ไม่ใช่ค่ะ
มันประเด็นปัญหาครอบครัวที่ไม่อยากบอกให้ใครรู้และเราก็ไม่อยากพลาดพิงถึงเขาด้วย
อันนี้ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่การจ้างเลิก
เราให้เพราะว่า เราอยากจะให้เขาค่ะ
อืมทีมข่าวของเราก็ถามนะคะถามนางสาวสมศรีอะ
ว่าแล้วแบบมีโอกาสจะกลับไปคืนดีกันไหมอะไรแบบนี้
บอกว่าโอ๊ยมาถึงจุดนี้มันเป็นไปไม่ได้แล้ว
ที่จะกลับไปคืนดีกันที่จะไปอยู่กินกับอดีตสามีมันจบแล้ว

เพราะฉะนั้นก็คือไม่ใช่การจ้างกันเลิกสองแสน

ฟังจากฝ่ายหญิงเนี่ยเขาก็แบ่งให้แบบโอ้โห
ญาติพี่น้องแบ่ง ให้หมดอะ นะ อ่า ทุกภาคส่วนใช่ ค่ะ